ขอตอบตลาดแตกนะเอาเงินรางวัลไปไปมอบให้กับพ่อค้าแม่ขายนิดนึงนะครับผม

แต่ว่าก่อนไป ค่ะ

ทำไมเรามาร้านนี้ เราเป็นคนเต็มหรือเปล่า

เออ เพราะมันเป็นญาติวงศาของหล่อน

อาหารแต่ละท้องถิ่นนะคุณผู้ชมค่ะ

ที่จะให้เราทดลองกินเยอะแล้วแต่คนชอบ ค่ะ
วันนี้เรามาแบบตำนานเลยไหม แหนมเนืองลับแล
เออพาพวกเราไปกินหน่อยได้ไหม ไปได้ค่ะ
เออไปคุณผู้ชมไปดูว่าเขามีอะไรอร่อย ไป
ทำไมต้องเต้นอยู่ตลอด เวลา รีบ พาไปหาญาติ
สวัสดีครับ อันนี้เหรอพี่ แยมครับชื่อ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ แยม ชื่อแยม แต่เสื้อยับมากเลยนะ แยมครับผม พี่แยมจ๋าร้านนี้เปิดมานานหรือยัง

เกือบ สามสิบ ปีแล้วครับผม รุ่นที่เท่าไหร่
ของพี่แยม เราขาย รุ่นที่ สาม ครับผม ขายของฝากหมูย
คุณยาย วันนี้ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่พี่ แยมจ๋า
ไปเราไปดูกันเนาะ ตื่นยังเลยพี่ ตื่นแล้วโอเคไป ตื่นแล้วครับ ไปพี่แยม
มาถึงร้านระดับตำนานที่มีประวัติยาวนานถึงสามรุ่น
กับร้านแหนมเนืองลับแหล่และเมนูในวันนี้
คุณแยมเจ้าของร้านจัดมาให้เต็มที่ถึงห้าเมนูด้วยกันเลยทีเดียวครับ
ลองชิมดูหน่อยไหม
พี่แยมคะทุกคนสั่งอะไรเยอะที่สุด

อร่อย

แล้วก็อันนี้ไม่ได้มีแป้งมากเกินไป

นี่ไหมอันนี้ไหม อันนี้เรียกว่าเบื้องยวน

เบื้องยวนใช่ไหม พี่พี่พี่แยมค่ะ อันนี้น้ำจิ้มมันอันไหนอะน้องจะสับสน เพราะว่าอาหารเวียดนามน้ำจิ้มจะเยอะ อันที่มีแตงกวาครับ เป็นอาจ
เคล็ดรับหรือครับ

มันทำยาก ผสมผสมยาก

สุดท้าย

แป้งนุ่มแล้วก็ข้างในกำลังดีกินกับ

ลูก โอ้โห ต่อเลยครับ อันนี้คือ
ทุกคนจะแบบจะจะรู้สึก

มันจะได้รสชาติหวานของไอ้อ้อย
อันเนี้ย อร่อยมากนุ่ม หอม

ทานกับน้ำจิ้มแครอท น้ำจิ้มแครอทอันนั้น

เวลามากินของตัวเองกินไหม?
กินไหม กินครับผมทำเองก็ต้องกินเองได้

มันเบื่อทานทุกวันเบื่อ

ต้องบอกเลยว่าร้านนี้แหนมลับแลที่ขอนแก่น

ร่อยตลาดแตก จะกินนี่
เมื่ออิ่มอร่อยตลาดแตกกันไปแล้ว
ให้กับชาวขอนแก่นกันแล้วล่ะครับ
วันนี้เนี่ยไปแจกกันถึงตลาดบางลำพูกันเลยทีเดียว

กันโลด
ช่วงขอตอบตลาดแตก

นี่นะคะคุณผู้ชมคะตลาด บางลำพู

ชมพู่นั่นแหละให้

สวย

ใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้เทศกาลไข่มดแดง นี่แล้วตลาดนี้ดีอย่าง

เลยอะ ของ ชอบของเจ้ ของชอบของ อุ้ย อุ้ย

ขายดีที่สุดของร้านคือ

อดีต มันอร่อยกว่า เมื่อกี้พี่เขาบอก
คือรสชาติของตัวปลามันกำลังดี

ตัวตัวเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงป่ะ

กำลังจะบอกว่าถ้าถ้าเราจะเอาไปทำส้มตำ

เรามีคำถามจะถามแม่
ถ้าแม่ตอบถูกรับไปเลย

ประตูเมืองขอนแก่น
และตรงยอดเสาไฟฟ้าริมถนน
จะมีสัตว์ป่าหิมพานชนิดหนึ่ง

เจ้าสีโหเนี่ยยกขาข้างไหน

เป็นสัตว์ในวรรณคดีของภาคอีสาน

ส่วนหัวเนี่ยมีความหมายคือความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เมืองขอนแก่น
ส่วนลำตัวที่เหมือนราชศรีเนี่ยก็เปรียบถึงความสง่างาม

เอาล่ะครับแจกไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
แต่ตอนนี้เนี่ยขอพักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อครับ

อบจ.